ผู้หญิงคนหนึ่งเขาถูกขโมยรถจักรยานยนต์
แต่จู่วันหนึ่งไปเห็นรถของตัวเองมีอีกคนนึงขี่อยู่
พยายามไล่ตามแล้วบอกว่าจอดอยู่นี้รถของหนูมีคนขโมยมา

แล้วเขาถ่ายคลิปเอาไปได้ด้วยนะฮะไปดูเลยครับ
ขอโทษนะกูบอกให้มึงจอด ก็พี่เรียกพี่แล้วไม่หยุดนี่ เออแสดงว่าขโมยใช่ไหมถึงหนีขนาดนี้เนี่ย นะเออนะครับผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของรถก็ขโมยของเขามาเนี่ย มึงขโมยรถ เออร้อนตัวเนาะ
แล้วไปเจอโดยบังเอิญผู้ชายเสื้อดำใส่หมวกกันน็อกสีฟ้าขี่อยู่ก็ตะโกนพี่จอดก่อนรถหนูพี่จอดก่อน
สักพักไม่จอดก็ต้องขึ้นมึงขึ้นกูแหละครับนะฮะก็เป็นโจรสักขนาดนั้นจากคลิปก็จะเห็นว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะ
ที่ใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่เนี่ยน่าจะเป็นพ่อค้าแหละ นะแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาล้มอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีถังแก๊สอีกถังหนึ่งสักสิบห้ากิโลตกอยู่ด้วยไม่แน่ใจว่าขโมยมาหรือเปล่านะ
แล้วไปขายของหรือยังไงก็ไม่ทราบในคลิปเนี่ยผู้ชายเสื้อดำก่อนจะวิ่งหนีเขาบอกว่า
ถ่ายรูปผมเลยครับไม่เป็นไรถ่ายเลยแล้วก็วิ่งกระโดดไปขึ้นรถคันหน้าอีกคันหนึ่ง
โดยบอกว่าผู้หญิงคนนี้จะทำร้ายเขาด้วยนะผู้หญิงสาวก็วิ่งตามตะโกนมันขโมยรถหนู
อย่างเงี้บอกคนที่ไปซ้อนเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกชาวบ้านด้วยนะแล้วก็เนี่ยฮะ
ก็วิ่งตะเลิศเปิดเปลืองไปเข้าตอนแรกเหมือนจะซ้อนท้ายแต่ไม่ซ้อนแล้ววิ่งลงข้างทางเข้าปงเข้าป่าไปนะครับ
นะเมื่อวานนี้ทีมข่าวก็เลยไปไปเจอน้องผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าของรถชื่อว่าน้องบงกฎใบพิมายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้
บอกว่าตอนบ่ายโมงของวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเนี่ยขี่รถไปจอดที่ห้างห้างหนึ่งในตัวเมืองโคราช
แต่รีบไปทำงานก็เลยลืมกุญแจเสียบคาไว้ ก็คงจะไปเข้าตาโจรเข้า ค่ะ
พอกลับมารถหายไปแล้วถูกขโมยไปนะจนกระทั่งเช้าของวันที่สิบเก้าผ่านมาสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าสัก สามสี่ วัน
ตอนนั้นกำลังซ้อนรถจักรยานยนต์แฟนไปทำบุญที่วัดว่าจะสะดอกเคราะห์ซะหน่อยรถหายอะไรแบบนี้
สังเกตเห็นเอ๊ะมันรถเรานี่หว่า คุ้นอะนะ
มันคุ้นขับสวนทางมามันรถเรานี่หว่าก็เลยตะโกนพี่จอดก่อนนะ
แต่คันนั้นก็ไม่ยอมจอดแฟนก็พยายามขับตามไปแล้วก็ถีบรถให้ล้ม
นะแล้วก็ถ่ายคลิปอันนี้ไว้อ่าไปฟังเธอเล่านะ
แฟนก็เลยถามว่าพี่อันนี้รถใครแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าเป็นรถเพื่อนผม
แล้วหนูก็เลยบอกว่าให้จอดก่อน พอเสร็จแล้วจอดก่อนพี่เขาก็จอดนิดนึง
แล้วทีนี้ไปมาพี่เขาก็เลยบิดรถหนีแฟนก็เลยถีบ
รถเลยค่ะ เสร็จแล้วพี่เขาก็พยายามวิ่งหนีไปค่ะ ก็คือเราวิ่งตามไม่ทัน

เหมือนวิ่งเข้าโซนที่เป็นป่าเรียบอะค่ะแต่เราไม่ได้ตามต่อว่าเขาวิ่งหนีไปทางไหน คือ
คือเราก็ไม่ทราบนะว่าเขาหนีด้วยความที่เขาเป็นโจรจริงหรือเขาตกใจหรือเปล่า
เรายังไม่ได้ปักปลำอะไรแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้บริสุทธิ์
คุณก็ไม่ควรจะหนีแล้วก็แสดงตัวซะแต่จากที่ดูจากภาพแล้วเนี่ยเขาก็วิ่งหนี
แล้วการแต่งตัวคล้ายกับพ่อค้าเพราะใส่ผ้ากันเปื้อนและมีถังแก๊สด้วย
ถังแก๊สก็ไม่รู้ว่าขโมยมาอีกหรือเปล่าหรือยังไงหรือเป็นพ่อค้าจริงหรือแค่ตกใจหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ตอนนี้เขาไปแจ้งความที่สพเมืองนครราชศรีมาแล้ว
แล้วให้ตำรวจติดตามตัวผู้ชายคนนั้นดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ